คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้ที่เมื่อวานนี้เล่าไป
หนึ่งในสี่รายที่เสียชีวิตอยู่ริมถนน
หนึ่งในนั้นคือนายสมเกียจอายุ สี่สิบเก้า ปีที่ติดโควิด สิบเก้า
ล้มลงไปหมดสติเสียชีวิตนะคะ
คือล้มลงไปตอนสายเสียชีวิตตอนบ่าย
ไปเก็บร่างตอนดึกเลยแถวแถววัดบวรนะคะ
คือหนึ่งในทีมที่ไปช่วยเหลือเนี่ยค่ะก็คือทีมกู้ภัย
ซึ่งเป็นจิตอาสาพยายามจะนำถังออกซิเจนไปให้
เขาบอกว่าเขาพยายามจะไปช่วยจริงนะคะ
เราส่งคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราไปคุยด้วยเลยค่ะ
นี่คือที่ถนนเข้าสารเป็นที่ตั้งของหน่วยงานจิตอาสา
โครงการแบ่งปันลมหายใจค่ะ
นายสุเชษกิจการทวีคูณหรือคุณก๊อฟนะคะ

ตอนแรกเนี่ยคุณก๊อฟเป็นเจ้าของร้านอาหารแถวเข้าสาร
แต่ตอนนี้มาร่วมกับเพื่อนและเครือข่ายทำโครงการนี้
ก็ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้ามาโดยตลอดนะคะ
การช่วยเหลือของโครงการของเขาก็คือจะนำถังออกซิเจน
ไปช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่จำเป็นจะต้องใช้
คุณสุเชษบอกว่าเริ่มโครงการนี้มาตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระลอกแรก
ระดมทีมช่วยเหลือฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแจกหน้ากากอนามัยแจกอาหาร
ครั้งนี้ยอดผู้ป่วยมันสูงขึ้นมาก
เสียชีวิตกันแบบโอ้โหรายวันเนี่ยตัวเลขสูงมาก
ก็เลยคิดว่าสิ่งจำเป็นที่สุดในการต่อลมหายใจของผู้ป่วย
ก็คือเรื่องของช่วยนำส่งทางออกซิเจน
ทีนี้ค่ะคุณสุเชษเนี่ยคุยกับนักข่าวของเราน้ำตาคลอเลยคุณผู้ชมค่ะ
คุณสุเชษบอกว่าทำโครงการนี้มาก็มี สามสี่ กรณีนะ
ที่ไม่สามารถนำส่งถังออกซิเจนได้ทัน
ก็ได้มีข้อความจากครอบครัวของผู้ป่วยติดต่อกลับมา
ว่าขอบคุณพี่จิตอาสาทุกคนนะ
แต่ตอนนี้ญาติของเขาเสียชีวิตแล้ว
มันสะเทือนใจนะคะคือเขาพยายามจะช่วย
แต่สุดท้ายเนี่ยบางทีช่วยได้ไม่ทัน

อย่างนี้ค่ะกรณีล่าสุดก็คือนายสมเกียจอายุ สี่สิบเก้า
ในซอยตรอกพันธมที่วัดบวรนะคะ
คือตัวคุณสุเชษบอกว่าโครงการของเขาพยายามไปช่วยนะ
คือวันนั้นวันที่เกิดเรื่องกับนายสมเกียจ
โครงการของเขามีถังออกซิเจนอยู่หนึ่งถัง
ฝากไว้กับอปพรพระนครเอาไว้ใช้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน
แต่ช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายสมเกียจที่ซอยตรงวัดบวรเนี่ย
ถังออกซิเจนถังแรกมันกำลังจะหมดคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็เลยติดต่อมาว่าขอเพิ่มได้ไหม

เขาก็รีบขับรถเอาไปส่ง
แต่ปรากฏว่าพอไปถึง ไม่ทันค่ะคุณผู้ชม
นายสมเกียจเสียชีวิตไปแล้ว
สิ่งที่ทำได้คือ แบกถังออกซิเจนกลับไป
ด้วยความรู้สึกที่หดหูใจและเจ็บปวดมาก
เขากำลังจะไปช่วยอะค่ะ แต่มันไม่ทันจริง ครับ
มีคนทางแอดมินแจ้งมาบอกว่าให้ส่งเคสนี้ด่วน

ให้ทางอาสาครับออกไปเอาไปให้ที่บ้านอย่างนี้
วิ่งไปได้ครึ่งทางข้อความตีกลับมา

ตอนนี้คุณตาเสียแล้ว

เราต้องรีบกว่านี้หรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้

ใช่มันก็เลยทำให้เราไม่ทัน
ก็เลยต้องกลับมาเป็นอย่างนี้ประมาณ สามถึงสี่ เคส

ก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้น ทางโครงการเองก็ต้องประเมินว่าเอ๊ะผู้ป่วยอยู่ในระดับสีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงก็ต้องให้ทางครอบครัวกรอกข้อมูลกรอกรายละเอียดผ่านเพจของโครงการแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะคะตอนนี้เนี่ยทางโครงการปิดรับบริจาคชั่วคราวเพราะว่าผู้ใจบุญเริ่มทยอยส่งสิ่งของไปช่วยเหลือกันจำนวนมากจนเพียงพอตอนนี้เพียงพอสำหรับการช่วยเหลือผู้ป่วย
และผู้ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดสิบเก้านะคะ

เพราะว่าหลายท่านพอติดเชื้อแล้วก็ รอรถรอเตียงอยู่เนี่ย
หายใจไม่ทันหายใจไม่สะดวกนะ